วันพรุ่งนี้มีคดีสำคัญน่าจับตามองคือเรื่องของศาลนัดอ่านคำพิพากษาในคดีฟอกเงิน
แล้วก็การทุจริตการปล่อยกู้กลุ่มกฤษฎานคร มีนายพานทองแท้ชินวัตรเป็นจำเลย
ซึ่งคนใกล้ชิดบอกว่าเดี๋ยวพานทองแท้เนี่ยจะเดินทางมาฟังด้วยตัวเองแน่นอนนะฮะ
เป็นสินเชื่อธนาคารกรุงไทยกับกลุ่มกฤษดามหานครครับที่นายพานทองแท้ชินวัตรเป็นจำเลยนะครับในวันพรุ่งนี้
แหล่งข่าวคนใกล้ชิดของพานทองแท้ปฏิเสธกระแสข่าวว่าพานทองแท้นั้นจะไม่มาฟังคำพิพากษาและหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
โดยยืนยันว่าทางด้านของนายพานทองแท้พร้อมครอบครัวจะเดินทางมาฟังคำตัดสินของศาลตามนัด
ด้านนางสาวแพทองทานชินวัฒน์มีการโพสต์ภาพการทำบุญวันคล้ายวันเกิดของคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรด้วยครับใน ไอ จี ส่วนตัว
เมื่อวานนี้โดยปรากฏภาพของนายพานทองแท้นั่งอยู่ด้วย
สำหรับการอ่านคำพิพากษาในคดีนี้นั้นไม่ว่าผลออกมาเป็นเช่นใดครับ
คู่ความทั้งสองฝ่ายสามารถจะยื่นอุทธรณ์ได้ในหนึ่งเดือน
แต่จำเลยจะต้องมาแสดงตนต่อเจ้าพนักงานของศาลในขณะยื่นอุทธรณ์ด้วย
ขณะที่เมื่อวานนี้ครับนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมนะฮะอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์นะ
เรื่องของการเมืองเองก็มีการไปสมัครเป็นสมาชิกของพักรวมพลังประชาชาติไทย
อย่างเป็นทางการย้ายจากพักนั้นมาซบฝั่งนี้
ซึ่งนายแพทย์วรงนั้นก็จะทำหน้าที่ในการจัดตั้งสาขาพักทั่วประเทศต่อไป
ด้านในแพทย์วรงก็ฝากถึงคนของพักประชาธิปัตย์ว่า
อย่าทะเลาะกัน และในอนาคตก็ต้องพึ่งพากัน

พรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากที่เป็นประโยชน์ของประชาชน
เราไม่มีข้อกังขา แต่ปัญหาของประเทศมันหลากหลายมาก
สไตล์ผมเองมันไม่เหมาะกับการทำงานแบบนี้
ผมเหมาะกับการทำงานที่ต้องไปสู้ไปปราบพวกลัทธิชังชาติ
นี่คือตัวผมฮะ
ไปดูอีกหนึ่งคู่ที่กำลังมีข้อพิพาทกันหน่อย
นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราชดร
ของพรรคพลังประชารัฐที่กล่าวหาว่าตัวเองนั้นเป็นประธานสภา
แต่ว่าเลือกปฏิบัติปิดไมค์เขาในสภา
ที่ไม่ยอมให้พูดถึงเรื่องของการไปสอบวินัยของท่านเสรีพิสุทธิ์นะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติเลย
แต่จำเป็นต้องปกป้องต้องป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น
จากการประท้วงกันไปมาในช่วงที่มีการหามรือประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
แต่ว่าปรินานั้นเอาเรื่องอื่นมาพูดซึ่งไม่ใช่วาระที่ควรจะพูด
ทั้งนี้เห็นว่ามีกรรมธิการปปชชุดเดียวที่มีปัญหามากคือชุดนี้
ดังนั้นต้องฝากไปยังประธานแล้วก็กรรมธิการช่วยกันดู
เพราะสมาชิกทั้งหมดเป็นผู้แทนราชดรมีวุฒิภาวะต้องมาทำงานร่วมกันให้ได้
ไม่เช่นนั้นภาพพจน์ของสภาก็เสียหาย แต่ตอนนี้ก็เสียไปพอสมควร
โดยเฉพาะ ฝั่งนั่นแหละ สสราชบุรีแหละที่มีเรื่องราวกันมากมาย